รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ตั้งแต่ผมเกิดมาพิการแบบนี้ครับ
แม่ก็ต้องลาออกจากงานแล้วก็มาดูแลผมครับ
ตอนนั้นพ่อหาเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้านเลยครับ
มันมีวันหนึ่งเสาหลักของบ้านมันก็ต้องร่วงลงมา
พ่อไปมีแฟนใหม่
บางครั้งก็น้อยใจในโชคชะตาเหมือนกัน
แบบว่าทำไมทำให้เราเกิดมาแบบนี้
เงินที่เก็บมาอยู่ที่อยู่กับแม่เนี่ยเหลืออยู่ประมาณสี่สิบบาท
รถพ่วงที่ใช้อยู่ก็ต้องนำไปเข้าไฟแนนซ์ให้กับเขา
ผมใช้เวลาฝึกประมาณเกือบสิบปี
ในการวาดรูปให้ออกมาเป็นภาพเหมือนได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
เวอร์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแน่น
ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
คุณมีนัดกับเราสองคนนะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิต
เป็นรายการที่หนึ่งเดียวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับ
ก็เป็นที่ชอบอกชอบใจนะครับ
สำหรับแฟนนะครับผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศเลยทีเดียว
เราก็ยืนหยัดนะครับช่วยคนจนกันมานี่
เข้าสู่ปีที่สามกันแล้วนะคุณเป๊กกี้นะ
ก็แต่ละคนนี้เกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ยมีต้นทุนไม่เหมือนกัน
บางคนก็เกิดมาเพียบพร้อม
มีทั้งเงินมีทั้งทองมีร่างกายที่สมบูรณ
แต่บางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นไม่เท่าคนอื่น
แต่ว่าหัวใจสิครับยังสู้อยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะเหมือนนักสู้ชีวิตของเราวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่รักเกิดมาไม่เหมือนคนอื่น
ส่วนจะเกิดมาพิเศษแบบไหนต้องไปชมภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ

สวัสดีครับ ผมชื่อนายพรหมพัฒน์นามสกุลโชติศิระดานันท์

ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตั้งแต่เกิดมาสภาพร่างกายของผมนะครับ

แขนทั้งสองข้างนะครับก็จะมีลักษณะข้อเอ็นยึดนะครับ
มันไม่มีข้อพับแขนมันจะติดอยู่ตรงนี้เลยอย่างนี้ครับ

สำหรับด้านซ้ายนะครับก็คือใช้การไม่ได้เลย
จะอ่อนแรงกว่าด้านขวาอย่างเงี้ยครับ
ส่วนขานะครับก็เป็นเหมือนแขนก็คือข้อเอ็นยึดติดเหมือนกัน
ไม่สามารถยืดได้สุดแล้วก็งอได้สุดอย่างนี้ครับ
โรคนี้ก็เป็นเคสหนึ่งในล้านที่จะเป็นแล้วก็เป็นเฉพาะผู้หญิงเนี้ยครับ
ส่วนมากนะครับก็จะเป็นเฉพาะแขนเฉพาะขาอย่างนี้ครับ
แต่สำหรับผมคือเป็นทั้งตัวเลยครับ
น้องครูเขาเป็นเด็กพิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ
สงสารที่เขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ค่ะ
แต่แม่ก็ต้องเป็นทั้งแขนทั้งขาให้เขา
เพื่อที่เขาจะได้เห็นอะไรที่เหมือนเด็กปกติทั่วไปได้เห็นนะคะ
ทุกที่ที่แม่ไปก็คือต้องมีลูกไปด้วยค่ะ
แม่ไม่เคยคิดว่าลูกของแม่จะเป็นภาระค่ะ
คอยเป็นกำลังใจให้แม่ได้สู้ได้ก้าวต่อไปค่ะ
ทำทุกวันนี้ก็ทำเพื่อลูกค่ะ
อยากให้ลูกประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาปรารถนาค่ะ
ถึงแม่จะเป็นมีหนี้มีอะไรแม่ก็ก็เหมือนการลงทุนอย่างหนึ่งค่ะ
ก็ตั้งแต่ผมเกิดมาพิการแบบนี้ครับ
แม่ก็ต้องลาออกจากงาน ที่ประจำอยู่แล้วก็มาดูแลผมครับ
ตอนนั้นพ่อหาเลี้ยงหาเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้านเลยครับ
แต่มันมีวันหนึ่ง
เสาหลักของบ้านมันก็ ต้องต้องร่วงลงมา
พ่อไปมีแฟนใหม่
บางครั้งก็น้อยใจในโชคชะตาเหมือนกัน
แบบว่าทำไมทำให้เราเกิดมาแบบนี้
แต่ว่าเขาก็ยังให้สิ่งที่ทดแทนมา
ก็คือการที่เราสามารถใช้ปากในการทำอะไรหลายอย่าง
ก็เลยเริ่มฝึกการใช้ปาก
อย่างเช่นการกดโทรศัพท์มือถือ
การเขียนหนังสือ แล้วก็การวาดภาพ
ผมใช้เวลาฝึกประมาณเกือบสิบปีในการ
ในการวาดรูปให้ออกมาเป็นภาพเหมือนได้
ช่วงแรกแม่ผมก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง
ก็เลยนำมาใช้จ่ายภายในครอบครัว
จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ
เงินที่เก็บมาอยู่อยู่กับแม่เนี่ย

รถพ่วงที่ใช้อยู่ก็ต้องนำไปเข้าไฟแนนซ์ให้กับเขา
ตอนนั้นผมคิดว่าผมอยากจะหาเงิน

เพราะเอิญเขามีตลาดไว้ให้ขายของ
บอกแม่ว่าแม่ผมอยากวาดรูปขาย

แล้วเราก็คิดในราคาที่ค่อนข้างถูก
คนอื่นเขาก็ถูกใจในผลงาน
เราก็ได้ได้เงินมาจุนเจือครอบครัว
ทุกวันนี้น้องครูก็ช่วยหาเลี้ยงครอบครัว

ด้วยการวาดรูปก็อยากขอบคุณลูกมาก
ที่ช่วยแบ่งเบาภาระของแม่
แล้วเราก็จะสู้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ทุกวันนี้ผมก็ยังตะเวนวาดรูปที่ต่างๆ

หรือว่าตามถนนคนเดินตอนกลางคืน
เพื่อที่จะหาเงินมาใช้จ่ายภายในครอบครัว

ผมอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่ง

และรวมไปถึงในการซื้ออุปกรณ์วาดภาพ
เพื่อที่จะนำมาวาดรูปประกอบอาชีพในต่อๆไปครับ
อยากบอกลูกว่าให้ลูกสู้ชีวิตถึงแม่
ว่าร่างกายเขาจะพิการ
แต่ว่าจิตใจเขาบ่ได้พิการ

สู้ถึงที่สุดที่จะทำได้
จะเป็นกำลังใจให้ลูกตลอดไปนะครับ

ของนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรา
มาพบกับนักสู้ชีวิตของเราวันนี้นะครับ
น้องครูนะครับผู้พิการทางกาย
แต่หัวใจไม่แพ้ครับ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
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับส

เราฝึกทำอะไรเป็นอย่างแรกด้วยตัวเอง

เคยคุยถามแม่ว่าเออแม่ผมวาดรูปได้ยังไง

ผมก็นอนกลิ้งไปเห็นปากกา

คาบเสร็จแล้วก็ใช้เขียนกำแพง

ในความพิการแต่เด็กก็คือเด็ก

ทีนี้ครูก็เริ่มใช้ปาก
ทำอะไรมาหลายอย่างด้วยตัวเอง

ใช้การวาดรูปหาเลี้ยงคุณแม่แล้วก็น้องด้วย

ที่จริงก็มันอยู่ที่การฝึกฝน
ผมไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกครับ
กว่าจะเก่งได้ก็ใช้เวลานานครับ

ปี สิบปียี่สิบปี
การที่เราจะใช้ปากวาดอะไรบางอย่าง

ขีดให้ตรงเนี่ยใช้เวลาขีดกี่ปี
ที่จริงประมาณหกเดือนครับ
วันละประมาณห้าชั่วโมงครับ
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูวิธีการนิดนึงนะครับว่า
การใช้ใช้ปากวาดรูปเนี่ย

คือน้องเขาไม่ได้เกิดมามีพรสวรรค์เก่งอย่างนี้เลย

เป็นรูปของผมกับ
ทำไมดูดีกับตัวจริงมากเลย

ไม่เท่าครับคือพี่เป๊กใช้

แสดงว่าสวยมาตรฐานวัดได้เร็ว

ประมาณเกือบชั่วโมง
ทำไมของคุณป่านุ่มนานจัง ทำไมนานอะ

การที่เราจะวาดคนที่แบบหน้าตาดีอย่างนี้

มันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่
เพราะว่ารูปภาพของพี่เป๊กอะ

แล้วก็อยู่ในหัวผมตลอดเวลา
แต่ว่าสวยมากเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอันนี้
เดี๋ยวเอาไปใส่กรอบเอาไว้ที่บ้านเลย

พี่พี่เอากลับไปเลยนะ อย่างนี้สมมติว่าใครไปให้ครูวาดอย่างนี้ครูคิดราคาเขาเท่าไหร่คะได้ครับ

โห ถูกมากเลยนะ
สำหรับงานฝีมือแบบนี้แล้วก็ใช้ปากวาด
ใช้เวลาประมาณเฉลี่ยเท่าไหร่เวลาไปวาดที่ที่ถนนคนเดินนะครับ
ต่อคนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที

เก็บก่อนเก็บก่อน
แต่สวยเก็บก่อนเก็บก่อนเห็นบอก
นี่มีงานแกะสลัก
นะคุณผู้ชมได้รับรางวัลแกะสลักเป็นรางวัลอะไรฮะ
เมื่อก่อนไปแข่งกับเพื่อนอย่างนี้ครับ
เป็นงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน

แข่งระดับคนพิการครับมีประมาณห้าโรงเรียน

ทุกคนมีมือหมด น้องครูไม่มีมืออยู่คนเดียว ใช้ปาก มีมือหมด ไม่มีมืออยู่คนเดียว ใช้ปาก แต่ก็ชนะได้ที่หนึ่ง สามปีซ้อน ได้ที่หนึ่ง เย้ อยากดูไหมอยากดูไหม เดี๋ยวเอามาให้ดูนี่ฮะ นี่ก็คือผลงาน อยากดูผลงาน
แกะสลักของน้องครูนะฮะที่ใช้ปากคาบมีด คาบมีด แล้วก็แกะออกมาได้ขนาดนี้ นะฮะ วิจิตรบรรจงนะคะสวยจริงๆครูอย่างนี้ต้องใช้เวลา

ชั่วโมงจริงแล้วใช้มือก็ยากอยู่แล้วนะคะ

กรีบดอกไม้นี่จะมีความละเอียด
และบางสวยเลยนะคุณผู้ชม
เป็นงานที่เรียกว่าโอ้โหบรรจงจริง

พี่มองครูเป็นแบบนี้

ชื่นชมในความเพียรของครัว

ได้ดีเทียบเท่ากับพวกเรา

พี่เป๊กเองก็ไม่สามารถแกะสลักผลไม้ได้
นั่นคือสิ่งที่พี่เป๊กอยากจะบอกครูว่าครูเป็น
เป็นคนที่เยี่ยมมากจริงนะ

ทุกวันนี้เราไปวาดที่ไหนบ้างครับ
ตลาดนัดครับถนนคนถนนคนเดินนะครับ

ที่จริงก็มากก็ประมาณเจ็ดคน

ต่อกันเลยแล้วแบบเราไม่ได้พัก
ถ้าอย่างวันที่แบบโอเคลูกค้าจางได้สักกี่คน

สามคนอาทิตย์หนึ่งไปวัดกี่วัน

เฉลี่ยสักสี่ร้อย ใช่ หก ใช่ครับ อย่างดีสุดก็อาจจะได้ สองพัน ต่อเดือน

เอาเงินไปซื้ออุปกรณ์วาดภาพอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ใช้จ่ายภายในครอบครัว

รายได้ของที่บ้านนี่มาจากทางไหนบ้างนอกจากน้องครูแล้ว
ก็มีเงินเบี้ยเลี้ยงคนพิการ

แล้วก็คุณย่าเขาใจดี
เขาก็บอกว่าย่ามีให้แค่เท่านี้นะ
ก็เข้าใจเขาว่าเขาก็ไม่ได้มีอาชีพอะไร
คุณย่าก็น่ารักนะ
ตกแล้วอยู่ประมาณเดือนหนึ่งอะห้าพัน

ถามว่ามันพอใช้ในชีวิตประจำวันไหมมันก็พอใช้
แต่ว่าเรื่องหนี้เรื่องสินก็ไม่พอที่จะไปจ่ายเขา

ที่บ้านก็มีหนี้เอารถรถพ่วงเอาไปจำนำอย่างนี้ครับ

ก็ส่งพวกผมเรียนเนี่ยครับ

มีมากเหมือนกันค่ะ เป็นหลักแสนนะคะ

เอาอย่างนี้น้องครูวันนี้น้องครูมาเป็น

เราก็มีเงินทุนให้ สูงสุดเลย
สำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนหนึ่งล้านบาท
น้องครูล่ะครับต้องการเงินทุน

จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

แสนบาทก็เท่ากับต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทั้งหมดหกเพลงด้วยกัน

โดยใช้ปากทั้งหมดเลยแต่ว่าทีเนี้ย
บากจริงๆร้องเพลงแล้ว ร้องเพลงเก่งไหม ใช่ ครับ ก็ไม่แน่ใจครับก็ไม่น่าจะไม่เก่งเท่าไหร่ในความคิดของผมนะครับ อืมแต่ว่าก่อนที่ครูจะขึ้นมาบนนี้พี่แอบไปดู เฟซบุ๊ก ครูมาแหละ
ซ้อมร้องเพลงถึงตีสามเลยไม่ธรรมดานะ เฮ้ย เฮ้ยจริงหรือเปล่าเห็นอยู่
ตื่นเต้นเห็นบอกตื่นเต้นมากวันนี้ อยากเอาเงินไปให้แม่ให้ได้เยอะที่สุด ตื่นเต้น
เพื่อไปจุนเจอครอบครัวใช่ไหม ใช่ครับเพราะว่าผม ยังไงเกิดมาก็ต้องเป็นลูกของแม่
ถึงแม้ว่าร่างกายของผมเกิดมาจะพิการ แต่ผมคิดว่าหัวใจของผมไม่ได้พิการตาม
ผมคิดว่าผมสามารถเลี้ยงดูแม่ได้เหมือนกับคนอื่นปกติทั่วไป

ครู ยังไม่ได้ทำในเวทีของเราแต่ครูทำอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนมาตรงนี้แล้ว

ต้องยิ้มเยอะนะเพราะว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีแล้วก็เข้มแข็ง
นอกจากจิตใจที่ดีและเข้มแข็งตรงนี้ด้วยเนี่ยในนี้ในนี้ทั้งหมดเลยอะ
แต่มีของดีทั้งนั้นเลยความคิดของครูนั่นแหละดีที่สุด

ก็มารายการของเราได้ครับเราช่วยครูได้นะครับหนึ่งแสนบาทไม่ยากอะไรหกเพลงนะครับ
ร้องให้ถูกต้องเนื้ออย่างเดียวคิดว่าเป็นสิ่งที่คนที่มีความเพียรพยายามอย่างครูเนี่ย
คงไม่ยากเกินไปสำหรับตรงนี้นะครับ

เรามาเริ่มกันเลย นะเวทีแห่งนี้ก็เป็นของครูแล้ว
ใช้ความสามารถให้เต็มที่มีสติดีกับการร้องเพลง
เรามาเริ่มกันที่เพลงแรกเลยนะครับสำหรับนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเราเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

กลางวานนะแล้วก็รับตาคนเป็นห้องที่ม

บอกอะไรกับคุณแม่หน่อยหนึ่งอย่างที่ครูอยากจะพูดเชิญครับ
แม่ น้องครูจะทำเต็มที่เอาสตังค์ไว้ช่วยแม่เนอะ ช่วยครอบครัวเขาจะได้ แบบต้องตุกจะอี้แล้ว เนาะแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงเนอะเดี๋ยวจะช่วยครับ
พร้อมหรือยัง ขอให้ครูโชคดี ขอให้ทำให้ได้ในเพลงแรกและเพลงต่อๆไป ในเวทีของเรา ครับ พร้อมครับ ครับขอบคุณครับ
เอาละครับ มาเริ่มการแข่งขันกันเลยสำหรับ เพลงที่หนึ่งครับ เพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้
ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ขอสัญญาก่อนนะครับโทษทีครับ
โทษทีได้ได้ดีได้ได้ดี
ฮักที่เจ้าให้ม
ก่อนทูนหัวสิมาพัวพัน
โปรดอย่ามาทิ่มความฝันที่อายเลยนะ
ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิฮู้ซา
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง
เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า
ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ ดี
สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี

เรียกเธอว่าแฟน
เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้
อ้ายมี เหตุผล ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต